ตัวสามีเป็นดาบตำรวจนะตัวภรรยาออกไปเที่ยว
เออ ปรากฏเนี่ยสามีเนี่ยใช่ค่ะ
ไปตามหาภรรยาไปตามด้วยวิธีการยังไงรู้ไหมฮะ
ใช้กำลังทำร้ายร่างกายจากนั้นเอาค้อนทุบ
แต่ไม่ได้ทุบภรรยานะยังดีนะไม่ฆ่าภรรยาทิ้งขนาดนั้น
แต่รถนี่กระจกแตกรอบเลยนะ ให้คุณผู้ชมไปดูหน่อย
มีคลิปวงจรปิดเห็นไกลนิดนึงนะฮะแต่ให้ดูว่ามันมีเสียงภาคด้วยนะครับ
นั้น นุกหนูนาตาย กูได้แล้ว พี่เตยโทรตำรวจเลย
มึง มึงไม่เอากูกลัว คอแล้วนะมึง เตยมึง
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะหลังจากฝ่ายหญิงถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วเธอนอนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้นถนน คุณแล้วคือต่อให้เบลอเนี่ย
อันนี้คือเธอโดนฉีกเสื้อนะเปลือยอกอยู่นะนั่นน่ะ เลือดไหลออกมา
นี่นะฮะฝ่ายชายเนี่ยยังเดินวนเวียนอยู่รอบกายเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะมีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
ตอนแรกหลายคนคิดว่าโอ้โหชิงทรัพย์

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจแล้วนี่มันเรื่องผัวเมีย

คุณผู้ชมฮะเมื่อตรวจสอบเพราะว่าเป็นเหตุตำรวจทำร้ายร่างกายภรรยานะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของเมื่อวานนี้
ในซอยกาญจนรุจิสามที่เทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
คุณผู้ชมฮะคนก่อเหตุคือดาบตำรวจพงศักดิ์รจนัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีตำรวจสภ.เมืองสตูล
ส่วนคนเจ็บเจ็บหนักเลยนะครับก็คือนางวีนาอายุสี่สิบห้าปี
ก็เป็นภรรยาของดาบตำรวจนายนี้แหละครับ
อันนี้เป็นคลิปที่พลเมืองดีถ่ายไว้ได้คุณ
มันมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้อีกนะฮะ
เป็นกล้องวงจรปิดบันทึกได้ไกล

จะเห็นว่าคนก่อเหตุคือดาบตำรวจพงศักดิ์เนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างรถของภรรยา
เรียกภรรยาลงมาเพื่อจะเคลียร์กัน

ดาบตำรวจพงศักดิ์ฉุดเมียลงจากรถ
คุณผู้ชมจับหัวเมียโขกกับพื้น

ค้อนทุบรถเลย

อย่างที่บอกไปไม่มีใครกล้าเข้าช่วย
เพราะตัวผู้ชายแสดงตัวว่าเป็นตำรวจ

แล้วก็กู้ภัยต้องนำกำลังเสริมมา
จึงจะสามารถพาตัวฝ่ายหญิงที่นอนแน่นิ่ง
อยู่กับพื้นแบบนี้ไปส่งโรงพยาบาลได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นตัวดาบตำรวจนายนี้
หลบหนีไป ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพของรถเก๋งของฝ่ายหญิง

ยับจริงคุณผู้ชมนี่คือด้านหลังนะ

ถูกค้อนทุบหมดเลยนะฮะ คุณ
คุณช่วยดูหน่อยมีกระจกบานไหนที่ไม่แตกไหม

เพราะเธอไปงานวันเกิดเพื่อนตัวสามีขี่
รถจักรยานยนต์ตามมาจากจังหวัดสตูนเลยนะฮะ
ก่อนที่จะมาลงมือทำร้ายเธอที่นี่เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง

ผัวแบบนี้นะครับเพราะเธอถูกทำร้ายจนสาหัสนะฮะ
คุณผู้ชมวันนี้มีความคืบหน้าในคดี
ล่าสุดนะครับทางดาบตำรวจพงศักดิ์เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สงขลาแล้ว
เรื่องต้นทางต้นสังกัดได้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง

หากพบความผิดโทษสูงสุดถึงไล่ออกจากราชการ
ในฐานอาชีพที่เป็นตำรวจนะอันนั้นหนึ่งนะ
ส่วนในฐานที่เป็นคนกระทำผิดเนี่ย
ตอนนี้โดนแจ้งสองข้อหาแล้วนะครับ

เพราะว่าตัวดาบตำรวจนอกจากทำร้ายร่างกายเมีย

ยังกระชากสร้อยของเมียไปด้วย
สร้อยคอนะฮะซึ่งเป็นทองกระชากไปด้วยก็โดนข้อหาชิงทรัพย์
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจนะครับ
หลังจากเข้ามอบตัวแล้วทางพนักงานสอบสวนสพสะดาวของสงขลา
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำดาบตำรวจพงศักดิ์อยู่นะ
แจ้งข้อหาให้ทราบเสร็จแล้วก็ต้องส่งไปให้ต้นสังกัด
เพราะว่าเขาเป็นตำรวจสังกัดที่สตูนนะนะ ค่ะ
โอ้โหแต่เห็นสภาพแล้วเนี่ยนะทั้งรถทั้งคนเลยนะคะคุณผู้ชม